คือในกรณีที่เป็นแบล็งกันนะครับ
ประเด็นนี้เท่าที่ทราบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เคยมีการถามไปที่ทางมหาดไทย
ณขณะนี้ก็ยังมองว่ายังไม่ผิด
นั่นหมายความว่าก็เลยเป็นช่องให้มีการนำแบล็งกันเข้ามา
แล้วก็มีคนที่คิดไม่ดีส่วนหนึ่ง มีการแปลง
เพื่อจะมาใช้ในการก่อเหตุต่างรวมทั้งกรณีนี้
ผมว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ต้องนำมาทบทวนเรื่องของกฎหมายแหละครับ
เราจะมีการป้องกันเหตุแบบนี้อย่างไรได้บ้าง
ส่วนประเด็นที่บอกว่า ผู้ก่อเหตุเอง แปลงยังไง อ่า
แปลงเองหรือว่าให้ใครแปลงให้จ้างใครจ่ายเงินอะไรยังไง
อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะครับ
เพราะแบล็งกันปกติมันจะมีแต่เสียง ใช่ไหมครับ ครับ

ถ่ายหนังหรืออาจจะเป็นเรื่องการกีฬาอะไรต่างเรื่องการแสดงอะไรต่างๆ มันจะ

เขาไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการ เคลื่อนกระสุน ของ

กระสุนก็แบงกันที่ยิงยิงอาจจะเป็นโดนเป็นสีอะไรหรือเปล่า

แต่เดี๋ยวนี้ไปเอาไปเอากระสุนปืนจริงมา
ปืนของแบงค์กันเนี่ย
มันจะเหมือนรูปร่างลักษณะอะไรต่างเนี่ย

ดังนั้นเขาใส่ดัดแปลง

ขนาดเดียวกันกับปืนของจริงอยู่แล้ว
ก็ดัดแปลงแล้วก็มีระบบ

มันอยู่ที่ดินปืนในลูกกระสุน

เจาะไปที่ท้ายกระสุนปืน

มันก็จากดินปืนออกไป
ดังนั้นมันก็เป็นอาวุธโดยสมบูรณ์เลย

พี่ ท่านอาจารย์บอกว่า

สมัยก่อนผมเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย

เราถือว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน

เพื่อการป้องปามในการจับกลุ่มเนี่ย

มันมีพัฒนาการในเรื่องกีฬา

ใช่ เหมือนเหมือนกันคล้ายกัน บีบีกันเป็น
บีบีกันแบล็งกันจะไม่ใช่สิ่งเทียมอาวุธปืนอย่างนี้หรอ

เพราะไม่ใช่ มันก็เลยทำให้แพร่

ไอ้คนคิดไม่ดีก็เลยมาดัดแปลง

คือการอาวุธเนี่ยเขาบอกให้มีสองอย่าง

เป็นอาวุธ โดยสภาพ

ถ้ามันไม่ใช่เป็นสภาพอาวุธแต่มาใช้เป็นอาวุธ

ปืนปากกาบางทีดูมันเหมือนไม่ใช่ แต่มันยิงได้

ดังนั้นไอ้ตัวนี้เราก็ต้องมาดูว่า

ผมเชื่อว่าโซเชียลเนี่ยมันมีสอนหมดเลย

อันนี้ก็เรื่องหนึ่งที่ต้องไปหานะฮะเพื่อจะถอดบทเรียน

ที่ที่พักของเด็กกระสุนเต็มเลย

ใส่มกถอดแม็กซ์แล้วไปซ้อม

แรงมาก เขามีกระสุนสงครามเลยนะ นี่ถ้าเกิดนะเรา ใช่
คิดในทางที่ดี ถ้าไม่ใช้ปืนอย่างนี้มาก่อเหตุมัน
นั้นนะถ้าเขามีอาวุธปืนหรือเรื่องเขาอาจจะศึกษา
อยู่ก็ได้ถ้าเป็นปืนกลแล้วสูญเสียจะมากกว่านี้นะ
เพราะกระสุนปืนเขาเยอะมากไง เราไม่รู้ว่าเขากำลังศึกษาอยู่ป่ะ
ถ้าศึกษาแล้วสำเร็จไอ้พวกปืนปืนยาวปืนสงครามน่ะ
ยุ่งเลยนะ ผมเห็นการตรวจ อาจารย์มองยังไงเรื่องกระสุนปืน
เจอกระสุนปืนเจออย่างเงี้ย ครับคือผมก็ได้ให้ความเห็นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ครับ
รายการเมื่อวานเนี้ยว่า ผมเชื่อว่าผู้ก่อเหตุเองเนี่ย
ไม่ใช่หยิบปืนมาครั้งแรกแล้วมาก่อเหตุเลย ควรจะต้องมีการซ้อม
ไม่ว่าจะเป็นซ้อมยิงปืน ซ้อมลักษณะท่าทางต่าง
เขาเห็นคลิปมีคลิป แล้วตอนหลังก็มาเห็นคลิปออกมา
ตามบอกว่ามีการซ้อมจริงครับถ้าคลิปนั้นเป็นคลิปยืนยันว่าตรงกัน
เป็นเด็กผู้ก่อเหตุจริง ก็สะท้อนกลับมาแล้ว
ใครเป็นคนพาเขาไปซ้อม การจะซื้อกระสุนไปซ้อมยิง
สิ่งต่างเหล่านี้คุณพ่อคุณแม่ทราบไหม
แล้วทำไมถึงปล่อยให้เด็กเนี่ยไปทดลองใช้ลักษณะอาวุธปืนแบบนี้
มีการศึกษาข้อมูลโดย professor ในสหรัฐอเมริกานะครับด้านอาชญาวิทยา
เก็บข้อมูลไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ย้อนไปประมาณ ห้าสิบ ปี
เหตุการณ์แบบกราดยิงหรือ active shooter ในสหรัฐอเมริกา ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คดี
ร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้งเนี่ยนะครับเขาพบว่า ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ของผู้ก่อเหตุมีสภาพเกี่ยวเรื่องจิตใจ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นปัญหาจิตเวชนะครับ สภาพจิตใจหมายความว่าจิตไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป
อาจจะวิธีการคิดบุคลิกภาพการแสดงออก คนส่วนใหญ่อายุต่ำกว่า สามสิบ เพศชาย
สิ่งที่ตรงกันข้อมูลก็คือว่าผู้ก่อเหตุเองส่วนใหญ่
มักจะเป็นคนที่ชอบแยกตัวอยู่ตามลำพัง บางรายพบว่า มีปัญหาครอบครัวหย่าร้าง นะครับ
บางรายก็พบว่าไม่ค่อยสุงสิงมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นบางรายพบว่าถูกบูลลี่ถูกเพื่อนรังแก
ต้องการสร้างการยอมรับ ครับ วกกลับมาในกรณีนี้ ผมว่าอันนี้อาจจะเป็น
ตัวอย่างหนึ่งที่เราจะไปดูย้อนกลับไป เพื่อจะได้ดูมาตรการในเชิงเฝ้าระวังป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีกในสังคม ครับ อ่า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี